คุณผู้ชมฮะได้เวลาแล้วที่จะไปหาผู้โชคดีกันในวันนี้
ติดตามกันเลยที่สตูดิโอแจกโชค
นี่คือโฉมหน้าของผู้โชคดีทองล้านของเรา
และรู้ไหมเขาเอาไปทำอะไร

ที่ได้ทองล้านครับผมจะเอาไปปลดหนี้ธกสครับประมาณหกแสน

อันดับที่สองก็คืออาจจะเก็บเป็นทุนการศึกษาให้ลูก ทำร้านเพิ่มเติมแล้วก็เป็นทุนการศึกษา

หนี้ต่อยอดสร้างอาชีพกันหมดแล้ว

เพราะผู้โชคดีทองล้านคนต่อไปอาจเป็นคุณ
อยากเชิญชวนให้ทุกคนเขียนบีบส่งฝาคาราบาลแดงเยอะๆนะครับ
สักวันหนึ่งอาจจะได้เป็นแบบผม มีโชคจากคาราบาวแดง

บาวแดงช่วยคนไทยสร้างอาชีพปีสอง แป๊บนึงแป๊บนึงคุณคุยกันไปก่อนนะ เอาให้ทำงานกันสองคน

ทำอะไรคะ ตอบไอจีหนุ่มๆเหรอคะ
เนี่ย อุ้ยไม่ใช่ไอจีหนุ่มๆค่ะ

ก็คือมีแฟนคลับรายการตลอดข่าวเนี่ยเขาส่งข้อความมาถาม

ใช้ข้อความนี้ไว้เลยว่าเสร็จงานให้ไปรับเลยไหม
ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวมีอีกหนึ่งข้อความนี่เขาบอกงี้
ระหว่างแชมพูกับเราอะไรเข้าตาเธอได้มากกว่า

มีอีกข้อความอุ้ยมีหลายข้อความเหมือนกัน มีอีกไหมมีอีกไหม

เขาบอกว่าพอดีว่าส่งฝามาแล้วเขียนด้วยลายมือแล้ว
แต่ว่าลายมือไม่สวยน้องใบตองสวยกว่าเยอะเลย

เขาบอกว่าลายมือไม่สวยเป็นอะไรไหม
ก็เลยตอบเขาไปว่าไม่เป็นไรเขียนอ่านออกก็พอแล้ว
ทำให้ถูกกติกงถูกกติกาด้วย
แต่เอ๊ะพูดถึงเรื่องของลายมือสวย

เลยอยากจะขอยืม ยืมลายมือของน้องสวยๆบาวแดงคนนี้
และอีกหนึ่งบาวแดงไปใช้หน่อยได้ไหมจ๊ะ
เคยได้ไหม ได้เบอร์เคยได้ไหม ไม่ ไม่เคยได้

อย่าเอาเรื่องจริงมาล้อเล่น ล้อเล่นไม่มีหรอกนะ บ้าเหรอ
เสียเวลาเอาเวลาที่คุณจีบสาวมาบอกกติกาให้กับคุณผู้ชมเขาหน่อยดีกว่า

เรื่องของกติกามันสำคัญถ้าอยากจะเป็นผู้โชคดีต้องทำให้ถูกกติกาแบบเป๊ะ
เราอย่ามัวเสียเวลาอธิบายให้คุณผู้ชมเขาไปดูกติกากันก่อนเลยดีกว่าครับ
กติกาลุ้นล้านและมอเตอร์ไซค์ร้อยคันนี่ง่าย
เพียงส่งฝาคาราบาวแดงเขียนคำว่าวิตามิน บี สิบสอง ตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเท่านั้น
หรือส่งฝาคันโซคูณสองแล้วเขียนคำว่าตับตามด้วยชื่อนามสกุลเบอร์โทรศัพท์เขียนด้วยลายมือเช่นกัน
พับใส่ฝาแล้วบีบส่งที่กล่องรับชิ้นส่วนตามร้านค้าที่ร่วมรายการหรือที่อยู่ตามที่ปรากฏ
ส่งได้แล้วตั้งแต่วันนี้ถึง แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประกาศผลทุกวันในรายการตลอดข่าว

เย้

เข้าใจกติกาแล้วใช่ไหมคะก็ได้เวลามาจับจริงแจกจริงแล้ว
จะเป็นของผู้โชคดีจังหวัดไหนที่เอาไปต่อยอดสร้างอาชีพสร้างรายได้
ไปลุ้นกันเลย
อยู่ตรงนี้แล้วจะได้กลิ่นนะ
อยู่ตรงนี้แล้วได้กลิ่นนะ กลิ่นอะไรคะ

เลย ก็สูงเลย สูงเลย ผู้โชคดีคนต่อไปหน่อยซิว่าจะเป็นใคร จะมาจากจังหวัดอะไรจะทำอาชีพอะไรจะเป็นคุณหรือเปล่า โอ้เยอะมากนะคะทั้งฝาคาราบาวแดงและฝาคันโซคูณสองนะคะโอ้ ลุ้น นั่นเด็ อ้าวได้หรือยัง

โอ้ยเฉียดไปเฉียดมาโอ้ยโอ้ยโอ้ย
แล้ว อุ้ย มา เอา

จับจริงแจกจริงกันจุกๆแบบนี้เลยจะบอกจริงนะว่ามันเป็นเรื่องของดวงของโชคชะตา

เพราะบางคนส่งมาเถอะแค่ฝาเดียวก็มีสิทธิ์ลุ้น
เหมือนผู้โชคดีทองล้านคนแรกไงคะ
ใช่แล้วต้องรีบส่งเข้ามานะคะเพราะว่าโอกาสที่จะได้เป็นเจ้าของทองล้าน
บาวแดง สิบบาท คุ้มกว่าได้ลุ้นมากกว่า
ไปติดตามรายการตลอดข่าวกันต่อเลย
ยินดีด้วยครับพี่น้องครับ
ยินดีด้วยนะคะอย่าลืมนะคุณผู้ชมส่งฝากันมาเยอะ
เยอะเลยนะทองล้านครั้งต่อไปใกล้แล้วนะจ๊ะ
จับแจกวันเสาร์นี้เจ็ดตุลาคม
เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าใครจะเป็นผู้โชคดีนะคะ